คุณผู้ชมคะดูความคืบหน้าหน่อยค่ะเพราะว่าวันนี้ได้มีการชาปนกิจศพ
สองแม่ลูกที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะ
คุณผู้ชมจำได้แน่นอนข่าวนี้เราเล่าไป
แล้วประเด็นคือคนขับรถกระบะค่ะเขาดื่มมา
เขาบอกหลังเลิกงานดื่มมาดื่มมานิดหน่อย
แล้วพอเป่ามันแค่สี่สิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต

ที่วัดทองหลางจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
วันนี้ที่วัดทองหลางจังหวัดพิศนุโลก
มีพิธีชาปนกิจศพสองแม่ลูกค่ะ
นางสาวจารุพรหรือคุณอุ้ม

ที่รถกระบะขนคนงานพุ่งชนรถจักรยานยนต์นะคะ

ช่วงเช้าญาตินำร่างของน้องข้าวหอม

คุณพ่อก็คือนายวิรนันร้องไห้
ถือรูปลูกสาวนำหน้าขบวนศพ

นี่ค่ะแล้วพ่อก็ก้มลงไปหอมแก้มลูกสาวก่อน
จะส่งขึ้นเตาเผาด้วย

ก็นำร่างของนางสาวจารุพร

ขึ้นชาปนกิจบนเมนเดียวกัน

แล้วก็ครอบครัวก็ยืนอยู่ข้างแบบนี้
แล้วก็เนี่ยค่ะเคลื่อนร่างเข้าสู่เตาเผา
ย้อนดูเรื่องอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบกรกฎาคมตอนห้าโมงครึ่งตอนเย็น

ภาพนี้ค่ะกระบะสีดำบรรทุกคนงานมา

โค้งบ้านแหลมเจดีกระบะเสียหลัก
แล้วก็ไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์
นี่นะคะคือเหตุการณ์นี้บาดเจ็บสิบเอ็ดคน
เสียชีวิตสี่คนคือภาพนี้ได้ยินเสียง

คือฝั่งที่เสียชีวิตอีกสองศพ
ก็คือทางคนงานที่นั่งอยู่ท้ายรถกระบะด้วย

รวมแล้วสี่ศพจากเหตุการณ์นี้
คุณวิรนันอายุยี่สิบเก้าคุณพ่อของน้องข้าวหอม
แล้วก็เป็นสามีของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
สูญเสียเนี่ยคนในครอบครัวสองศพเลยคือภรรยากับลูกสาว

ปริมาณแอลกอฮอล์ที่ตรวจวัดคนขับกระบะค่ะ
ที่เราเล่าข่าวนี้ไปตั้งแต่ต้นก็คือตรวจได้ สี่สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
มันยังไม่เกินที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ห้าสิบแต่สงสัยว่า
ก็ไม่ได้ตรวจทันทีหลังเกิดเหตุทันที
มันผ่านไปต้องสองชั่วโมง กว่าจะมาตรวจครับ
มันก็เลยไม่เกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือเปล่า
แล้วเนี่ยผ่านมากี่วันแล้วเนี่ยค่ะ
จนวันนี้เผาศพภรรยากับลูกแล้ว

ไม่มาขอโทษไม่มาแสดงความรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น

ผมตอนที่โดนชนปุ๊บแอร์แบ็คแตกเสร็จปุ๊บ
ผมรู้อย่างเดียวเลยว่ามันมืดมากอย่างนี้บึ๊บ

ผมรับไม่ได้เลยครับผมเข่าอ่อนเลยแบบ

แผลเขาแล้วเขาไม่รอดแล้วครับผม
พยายามบอกเขาว่าอุ้มไม่เป็นไรนะอุ้มไม่เป็นไรนะ

เราส่งคุณเบิร์ตวิรยุทธ์นักข่าวของเรา

นายอุดรด้วงพิทักษ์อายุสี่สิบ

ไม่กล้าจะไปงานศพไม่กล้าจะไปขอโทษ
ก็กลัวญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต
เขาจะยังโกรธอยู่ยังไม่พอใจอะไรแบบนี้
อืม ยืนยันว่าไม่ได้หลุดโค้งแหกโค้งไปชนนะ
แต่เหมือนกับว่ารถของอีกฝั่งหนึ่งข้ามเลนมา
แต่ก็พูดไม่ได้เต็มปากว่ารถของอีกฝั่งนึง
เขามีส่วนผิดด้วยหรือเปล่าหรือยังไง
แต่ก็บอกเลยว่าเขาดื่มเบียมากระป๋องเดียว

ตำรวจก็ตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ไปแล้วนี่
มันก็ไม่ได้เกินกฎหมายกำหนดนี่
ก็อยากจะขอโอกาสอยากจะขอโทษผ่านสื่อ

ผมก็เสียใจผมก็อันผมอยากจะขอโทษขอสมาตั้งนานแล้วครับ ก็ผมอะ ไปไม่ได้ครับเพราะว่า
พี่น้องเขาอะไม่ยอมแล้วก็มีญาติพี่น้อง
มึงก็อยากตายเหมือนหลานกูไหมอะไรอย่างนี้ครับ
ตั้งแต่ผมโดนตรงนั้นมาผมก็ไม่กล้าแล้วครับ ครับ ใช่คมครูอยู่แล้วโดนทุบมาแล้วอะครับ ครับไงก็

แล้วไปชนรถเก๋งของครอบครัวที่เสียชีวิตสองศพ

แจ้งข้อหาในอุดรขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะนัดทั้งสองฝ่ายมาคุยกันมาเจรจากัน

คือความจริงเรื่องวัดปริมาณแอลกอฮอลเป็นแค่เรื่องของข้อกฎหมาย
ทางทฤษฎีใช่ไหมว่าไม่ควรเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แต่แค่ดื่มมันก็มีอาการมึนเมาคุณไม่พร้อมที่จะขับรถหรือเปล่า
คือแต่ละคนมันจะเอามาเทียบไม่ได้หรอกว่าผมดื่มกระป๋องเดียวหรือว่าดื่มแก้วเดียวเลือด
คือตรงนี้มันเป็นเรื่องร่างกายของคุณในช่วงเวลานั้นซึ่งไม่มีใครรู้หรอก
แต่อย่างน้อยก็ต้องแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของที่เขาสูญเสียด้วยไง
ก็ต้องไปขอขมาไปอะไรอันนี้คือสิ่งสำคัญที่ทางครอบครัวของผู้สูญเสียเขารู้สึกติดใจ